ใช่นานทีปีหนจะเห็นแบบนางเข้าครัว
เข้าปุ๊บดราม่าปั๊บเลยจ้านะคะ
ก็คือทอดไข่เจียวใบโหระพา
ใส่พงใส่พริกตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ

ดันแฮชแท็กไข่เจียวแม่ แพท ติดเทรนด์ไปเลยค่ะฉันจะ เริ่ม ต้นด้วยนี่เลยจ้ะ
คือไม่ได้ดูลีลาเชฟกระทะเหล็กหรอกนะคุณผู้ชมนะคะ

พอเทเข้ากระทะคนไปโฟกัสที่พื้นคุณผู้ชม
คือหลายคนสะดุดว่าสภาพห้องครัวทำไมมันเขละจัง
คนคอมเมนต์เยอะมากพื้นครัวทำไมมีแต่คราบดำบ้าง
ก็บอกอุ๊ยมันเลอะเทอะทำไมไม่สะอาดเลยอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
งานนี้นะคะแม่แพทย์ขอชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้แหละค่ะ
บอกว่าเอาจริงเจอพี่แจ๊กกะลีนไงพี่แจ๊คคือที่บ้านแพทย์เนี่ย
คือใช้กับอพาร์ทเมนต์ด้วยคือนางเปิดอพาร์ทเมนต์คุณผู้ชม
แล้วก็มีบ้านข้างมันเป็นแบบห้องครัวส่วนรวม
ใช้กันไปแล้วก็คือแบบคนที่มาใช้บางทีก็ไม่ได้ขัดไง
แล้วนางก็บอกว่าจริงแล้วก็คือแบบเข้าใจนะคะ

พูดจริงเดี๋ยวมาฟังเสียงนางหน่อยว่าขอบคุณนะคะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจคนที่ดราม่าคือกรมอนามัยติ๊กต๊อกไง
ต้องเข้ามาตรวจสอบในส่วนของพื้นของน้องบ้าง
น้องก็บอกก็ดีแล้วที่ดราม่าเพราะอะไรรู้ป่ะ
พอหลังจากดราม่าคนที่เขามาใช้ห้องครัวตรงนั้นร่วมกัน
เขาก็มีจิตสำนึกในการขายให้เราบ้าง

ไม่ค่อยครอบครัวเพราะเราทำงานใช้ชีวิตนอกบ้าน
นานจะทำสักทีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เข้าใจได้คือคนก็อาจจะแบบขัดหูขัดตา
พื้นต้องขัดไหมคือในวันอื่นกูก็ขาด

กรมอนามัย ติ๊กต็อก กรมอนามัย เออ
ใดก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งชาวเน็ตก็เป็นห่วงเรื่องแหละนะคะ

ใช่ก็เขาบอกอย่างนี้เขาก็แซวแหละตามสไตล์แม่แพทย์นะคะคุณผู้ชม